ความทุกข์ของชาวบ้านที่จังหวัดมหาศาลคามนะฮะ
เขาส่งเงินสะสมในกองทุนวันละบาทมาร่วมสิบปี
ครับ ชาวบ้านตำบลหนองทุ่มอำเภอวาปี
ที่ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอวาปีปฐุม
ให้ตรวจสอบการทำงานของคณะกรรมการสัจจะออมทรัพย์วันละบาทของตำบลหนองทุ่ม
เนื่องจากว่าเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา
ชาวบ้านได้เก็บเงินให้กับคณะกรรมการตามปกติ
แต่ทางกรรมการกองทุนได้ปฏิเสธรับเงินออมและแจ้งสมาชิกว่า
กองทุนเนี่ยล้มเลิกไปแล้วนะครับแต่ก็ไม่สามารถชี้แจงรายละเอียดให้กับสมาชิกทราบได้ว่าเลิกเพราะอะไร
แล้วเงินที่เก็บไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด อยู่ที่ไหน
ซึ่งสมาชิกทั้งตำบลที่ส่งเงินออมกับกองทุนนี้มีจำนวนมาก
บางคนก็ส่งมาตลอดสิบปีแต่ก็ไม่สามารถได้รับเงินสวัสดิการ
ตามข้อกำหนดของกองทุนที่แจ้งเอาไว้เช่นถ้าลูกเกิดจะได้เงินห้าร้อย
ถ้าแม่นอนโรงพยาบาลได้เงินวันละหนึ่งร้อยบาทติดต่อกันห้าวัน
หรือกรณีที่เสียชีวิตถ้าเป็นสมาชิกครบ หก เดือนขึ้นไปได้เงิน สองพันห้าร้อย บาท
ปีได้ ห้าพัน บาท สี่ ปีได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
เรื่องดังกล่าวก็กระทบกับชาวบ้านเป็นอย่างมากทำให้ชาวบ้านนั้นเสียเงินออมไปโดยเปล่าประโยชน์นะครับ
ทางด้านของนายโชคชัยนันตลาดปลัดอาวุโสอำเภอวาปีปทุมก็ออกมารับหนังสือร้องเรียนจากชาวบ้าน
แล้วก็แจ้งชาวบ้านบอกว่าจะเรียกคณะกรรมการสัจทรัพย์วันละบาทตำบลหนองทุ่มมาชี้แจง
แล้วก็ให้นำบัญชีรายรับรายจ่ายเข้าไปแจกแจงที่อำเภอเพื่อทำการแก้ไขปัญหาให้กับชาวบ้าน
ซึ่งชาวบ้านก็พอใจแล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้านไปนะครับ